หน้าคล้ายกับนายกรัฐมนตรีของเรามากเลยทีเดียวนะคะ

พอเขาได้กลายเป็นกระแสด่งดังในโลกโซเชียล

บอกว่าตอนนี้ต้องปิดโทรศัพท์มือถือแล้วนะคะ
เพราะว่ามีแต่คนโทรไปสอบถามจำนวนมาก
โดยยอมรับว่ามีใบหน้าคล้ายนายกรัฐมนตรี

นี่คือโฉมหน้าของดาบตำรวจธราทิพย์ศรีงามผู้บังคับหมู่
งานป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูทรแม่ริม
ที่ทำหน้าที่สายตรวจตำบลดอนแก้ว
ผู้ที่มีใบหน้าคล้ายกับพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
จนเป็นกระแสฮือฮาอยู่ในเวลานี้นะคะ
ดาบตำรวจธราทิพย์บอกว่าภาพที่ไปแชร์กันในสังคมออนไลน์
เป็นภาพขณะปฏิบัติหน้าที่ในงานสถาปนิกล้านนา
มีคนที่ไปร่วมงานนี้มาขอถ่ายภาพ
บอกว่าหน้าคล้ายนายกรัฐมนตรีจังเลยนะคะ
แล้วก็เลยนำไปโพสต์ในโลกออนไลน์แชร์ต่อกันจนดังข้ามคืน
จากนั้นก็มีเพื่อนฝูงโทรศัพท์ไปหากันตลอดทั้งวัน
ช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาซึ่งเป็นวันหยุด

แล้วก็เก็บตัวเงียบอยู่ภายในบ้านพักพร้อมกับครอบครัว

ตัวเองนั้นมีใบหน้าคล้ายนายกรัฐมนตรี
แต่ก็เป็นเพียงแค่บางมุมเท่านั้นค่ะ ก็มีคนทักอยู่ครับ แต่ผมดูแล้วก็ก็ไม่เหมือน แต่มันจะเป็นบางเหลี่ยมบางมุมที่ ซ้ายขวาบางทีเรา มันมันมันจะเข้าอยู่ ถ้าเดินออกไปข้างนอกก็คงไม่มีใครรู้ครับ แต่มันต้องต้อง
ทุกวันนี้นะคะดาบตำรวจธาราทิพย์ก็ยังคงปฏิบัติหน้าที่
ประจำตู้ยามตำรวจดอนแก้วถนนโชตนาตำบลดอนแก้ว

ซึ่งทางผู้บังคับบัญชาก็ทราบเรื่องนี้แล้วค่ะ
อาจจะมีการเรียกตัวไปช่วยบริการด้านงานชุมชนสัมพันธ์
ของกองบังคับการตำรวจภูทรจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
เพราะว่ากลายเป็นคนโด่งดังไปแล้วนะคะ
ผมว่าจังหวะที่เขาขมวดคิ้วเนี่ยมีบางมุมที่เหมือนเหมือนกันนะ
คือเวลาสายตาจริงจัง
แล้วก็ขมวดคิ้วตรงหน้าผากน้อยเนี่ยคล้ายกับนายก

แล้วก็โกนหนวดโกนคราวอันนั้นค่ะ